คุณผู้ชมค่ะวันนี้พี่แจ๊กกะรีนของเราเนี่ยมีนัดอีกแล้วนะคะ
แต่คราวนี้นัดกับนักร้องรุ่นใหญ่เจ้าของฉายาหมอลำเสียงแหบเสน่ห์
พี่นางสิริพรอำไพพงศ์นั่นเอง
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราตื่นตาตื่นใจมากเพราะว่าพี่นางเนี่ยนะคะ
เขาลงทุนทำธุรกิจเสริมความงามครั้งแรกที่ทุ่มทุนเป็นสิบล้าน
และที่สำคัญเปิดคลินิกให้พี่แจ๊กกะรีนและบันเทิงไทยรัฐเข้าไปซอกแซกมาด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะแฟนบันเทิงไทยรัฐโอ้โหช่วงนี้ทำงานหนักค่ะ
แจ๊กรีนก็เลยแวะมาปรึกษาความงามที่นี่เลยค่ะ

สวัสดีค่ะ โอ้โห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

ทำไมไม่มีอะครับไปเรียกเจ้าของคลินิกมาเลยค่ะ

มันออกพรรษา สวัสดีค่ะคุณแจ๊กกะลีน อ้าว อ้าว
สวัสดีค่ะนี่เลยค่ะพี่นาง
โบลักโบลักสีดำตลอด โบลักสีดำ
ตลอดอ้าวคุณแม่สวัสดีอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ

อาบานอูคือกันค่ะแม่

รักสีดำตลอดหลายใจขึ้นฮอดในความจำโลโซโบรักสีดำโลโซละโบรักสีดำ อะแม่กราบแล้วค่ะ

บ่ เจ้า หมอ คือกัน ค่ะ ก็ได้เป็นหมอลำอยู่ค่ะ แต่ว่าเป็นหมอพี่นางมีลูกบุญธรรมที่เรียนมาทางนี้
เพิ่นจบมา แม่ก็เปิดคลินิกให้สิบล้านแม่นบ่แม่น ค่ะ
บ่เอื้อย บ่ โอ้เกือบคือกันเด้อค่ะ เกือบคือกันค่ะ

ชื่อคลินิกพรนิตาคือบ่ชื่อแบบสิริพรไปโหลด
พระอาจารย์นำชัยบอกว่าอยากได้พรนำหน้าเลย
พระอาจารย์บอก ค่ะ ค่ะพระอาจารย์ชัยโชติละโต

มีเนี่ยอย่างคุณแจ๊กกะลินเนี่ยสวยอยู่แล้วทำได้อีกก็สวยได้อีกนะคะ
คือทำตาสองสองอันเหรอแม่ ทำตาสองอัน จมูก ตาสองชั้นอ่า
สักคิ้วมีหมดนะคะ หน้าเรียว
เฮ็ดอีหยังอยู่บ่ค่ะ เจ้าของคลินิก เฮ็ดอีหยัง ที่ ที่นั่น
เฮ็ดแต่บ่มากไม่ค่ะเพราะว่า หนึ่งอายุมากแล้วอย่าไปทำเกินเกิน งาม ค่ะ อืม

ซุมื้อเนี่ยมันมีหลายคลินิกหลายมากมายดาราก็เฮ็ดกันหลาย

อันนี้คือไม่ไม่ทำไปแข่งกับใคร ค่ะ
แต่พี่นางเน้นตรงบอกลูกว่าเน้นตรงที่ต้องใช้ของดี เท่านั้น อืม
แม่หนูขอขอถาม ตรงๆเด้อค่ะ ค่ะ

อันนี้บ่ย่านค่ะ บ่ย่าน โซได้ค่ะ โซได้ อ๋อ สู้ตาย โซได้ แปลว่าหยังคะภาษาไทยโซได้
สู้ได้ อ่า โซได้โซหางโซมี่ ถ้าเราทำในสิ่งที่ดีไม่ต้องไปกลัว

เปิดทำการจริงๆคือ ยี่สิบสี่ ที่จะถึง
ค่ะยี่สิบสี่ มิถุนา เบอร์ อ่ามีลูกค้าจองเยอะแล้วนะคะ
แต่ที่จะเปิดการโอเปนนิ่งนี่คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี่ค่ะ

เชิญนะคะ พี่นางมีโปรให้ด้วยนะคะเนี่ยห้าพันบาทเลยนะ

แต่ว่าเดี๋ยวหนูขอให้พี่นางพาไปเบิ้งแน่
ค่ะ เดี๋ยวป้า ไปส้ม ที่ว่าเฮ็ดไปทรีทเมนต์นวดหน้าคัด ห้องฮับ อ่า

รักแม่ขอบคุณคุณแม่ เมตตาค่ะที่ให้วิชาทำมาหากินนะ บอกแล้วนาย
หนูก็จะดูแลเฮ็ดหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะวันนี้เราสามคนลาไปแล้วนะคะเพราะว่าคุณหมอเรียกเคสแล้วนะคะ

นี่สวยค่ะสวยอยากให้น้องออนดูแลนะคะค่ะ

คุณหมอดูแลด้วยค่ะ ค่ะลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ

ปกติก็ว่าสวยแล้วนะเอ๊ะไปทำอะไรมาวันนี้ทำไมสวยขึ้น
เนี่ยออกไปแต่ละทีนะไม่ไปทำสวยก็ไปหาผู้ชาย

ไม่เอาดีเราไม่ว่าตัวเองแก่แบบนี้